ไปดูเรื่องราวของเด็กที่เขาไปหยอดวัคซีนปอลิโอ
แต่กลับว่าพอหยอดไปปุ๊บขาซ้ายกลับไม่มีแรงเดินไม่ได้
ทำไมเป็นแบบนั้นคุณผู้ชมก็ต้องร้อนลงไปช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของนางปวีนาหงษกุลนะฮะประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เดินทางไปพบกับนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์นะฮะรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็พาพ่อแม่ของเด็กนะครับที่มีผลกระทบจากการฉีดแล้วก็หยอดวัคซีนเรื่องของ
ปอลิโอทางปากสี่รายไปช่วยเหลือครับให้กลับมาเดินได้ตามปกติ
แล้วขอทราบเหตุผลอาการป่วยด้วยทำไมว่าหยอดยาหยอดวัคซีนแล้วถึงเป็นแบบนี้
มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเด็กทุกรายครับภายหลังจากการฉีดวัคซีนไปแล้ว
ขาซ้ายเนี่ยนะฮะไม่มีแรงแล้วก็ใช้การไม่ได้นะครับ
หนึ่งในตัวแทนของผู้ปกครองเนี่ยบอกกับนักข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าประเด็นหลักที่ครอบครัวยังมีคำถามคาใจ
แล้วก็นำไปสู่การขอพบผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ
วัคซีนที่ฉีดแล้วก็หยอดปริโอนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเด็กทั้งสามคนเนี่ย
ที่ทำให้เด็กนั้นมีขาอ่อนแรงและอีกหนึ่งคนนั้นเสียชีวิตหรือไม่
และเด็กทั้งสามคนฉีดวัคซีนที่หน้าขาซ้ายก่อนจะมีอาการขาซ้ายอ่อนแรง
สาเหตุมันมาจากวัคซีนตัวนั้นหรือไม่นะฮะไปฟังเสียงของผู้ปกครองนะครับ
ทีแรกก็คือติดใจตรงว่าทำไมมันเป็นเท้าซ้ายหมดแล้วทำไมมันต้องเป็นตอนสองเดือนเหมือนกัน
ทุกคนอะไรแบบนี้ครับอยากจะได้ทางคือการรักษาว่ามันมีแนวทางไหน
ที่มันมันจะช่วยให้น้องหายหายคืออาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคืออยากได้ตรงนั้น
การคุยกันเนี่ยคุยกันสักสองชั่วโมงนะฮะในแพทย์สุภกิจนะฮะ
ก็ออกมายืนยันว่าจากการตรวจสอบข้อมูลของการรักษา
พบว่าอาการป่วยของเด็กทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนนะครับ
ก็ชัดเจนว่าว่าส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการให้วัคซีนนะครับ
มีรายเดียวที่ที่อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าการตรวจการอะไรเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะครับ
แต่ถ้าเกิดก็เกิดได้หนึ่งในหกล้านนะซึ่งไม่น่าจะทำให้เราต้องต้องทบทวนเรื่องของของการให้วัคซีน
เพราะมันยังเป็นประโยชน์กับคนอยู่นะครับ
อีกครั้งหนึ่งว่าเหตุการณ์นี้มีเด็กที่มีผลกระทบจากการฉีดวัคซีนทั้งหมดสี่ราย
สำหรับเด็กหนึ่งรายยังไม่แน่ชัดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออาการขาอ่อนแรงมาจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ นะครับ
ที่มีหนึ่งรายเสียชีวิตด้วยแล้วก็มีน้องใจโกะหนูน้อยวัยหกเดือนชาวกาญจนบุรี
คุณพ่อคุณแม่ก็ออกมาร้องเรียนเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ต้องรอผลพิสูจน์เพราะน้องก็ขาลีบเหมือนกัน
หมายถึงว่าขาอ่อนแรงแล้วก็ใช้การไม่ได้น้องขยับไม่ได้เลย
คือตอนนี้คนก็รอฟังผลแหละที่ท่านบอกว่าต้องดูก่อนว่ามันเกิดจากการหยอดวัคซีนโปลิโอหรือเปล่า
เพราะว่าคือทางผู้ปกครองเองก็ไม่แน่ใจว่าแล้วมันจะเกิดจากอย่างอื่นได้ยังไงถ้าอาการขาลีบไม่ได้เกิดจากโปลิโอ นั่นสิครับ